เรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองนะคุณผู้ชมคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขามีการเลือกตั้งนายกอบจใช่ไหม
เขาใช้ตรงนี้เป็นสนามเลือกตั้งปรากฏว่ารั้วของโรงเรียนไม่ได้ล็อกครับ
คนร้ายใช้โอกาสนี้แหละค่ะย่องเข้าไปในบ้านพักครู
ขโมยรถมอเตอร์ไซค์มาทั้งหมดสี่คันด้วยกันโอ้โห
หลังจากนั้นคืนเดียวกันตระเวนไปขโมยมอเตอร์ไซค์ที่จุดอื่น
แต่ระแวกเดียวกันนั่นแหละค่ะอีกสามคันคืนเดียวมันเอาไปเจ็ดคัน โอ้โห
คืนเดียวมันเอาไปเจ็ดคันมันมืออาชีพนะ
ไหมโอ้ขนาดนี้ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
โรงเรียนชุมชนบริษัทน้ำตาลตะวันออกตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคนร้ายสองคนหนีมาก่อนเลยเดินเข้าไปดูลาดเหล่าที่บ้านพักครูนะคะ
ซึ่งอยู่ด้านหลังอาคารเรียนจากนั้นมันก็เดินไปตามพวกมาอีกสองคน
แล้วขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไปสี่คันขี่หลบหนีออกไป
หน้าประตูโรงเรียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปทางตลาดโรงน้ำตาล
หนึ่งในครูผู้เสียหายชื่อว่าคุณรุ่งราตรีพาณิชย์อายุสามสิบสองปี
เล่าบอกว่ามอเตอร์ไซค์ทั้งสี่คันเนี่ยเป็นของครูในโรงเรียนแล้วเธอบอกนะ
คนร้ายแก๊งนี้มันยังไปก่อเหตุขโมยมอเตอร์ไซค์อีกสามคันของชาวบ้านที่อยู่ในระแวกเดียวกันด้วยนะคะ
รวมแล้วคืนเดียวเจ็ดคันรวดมันเอาไปเกลี้ยงเลยค่ะ
ใช่ค่ะบ้านคุณครูแล้วสี่คัน แล้วได้ข่าวที่นี่อีกเหรอ
มีตรงนี้อีกค่ะเพราะตอนเช้าไปแจ้งความใช่ไหมคะ
แล้วก็สถานีตำรวจก็บอกว่ามีคนมาแจ้งเหมือนกันอีกสามคัน
ที่นี่เลยที่นี่เนี่ยค่ะ เซตเดียวกัน
เจ้าของไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่านะคะแต่ที่นี่มีรอปภค่ะ
นี่ก็อยู่หลังโรงเรียนเนาะ ใช่ค่ะอยู่หลังโรงเรียนก็คือเซตเดียวกันเลย
แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นคลองกรำค่ะ หอพักแต่ละอันก็คือโซนใกล้ๆแถวโรงเรียนเราเนี่ยค่ะ
จ้ะ แต่เมื่อคืนนี้เจ็ดคันถึงนั้นก็
เมื่อคืนค่ะเจ็ดคัน ถามครูแล้วไปถาม เจ้าของร้านค้าในชุมชนหน่อยดีกว่า
คุณอารมณ์คำแก้วอายุห้าสิบปีเล่าบอกว่าเนี่ยคุณป้าไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะว่าก่อนลงมือก่อเหตุเนี่ยคนร้ายแก๊งนี้มันมาที่ร้านนี้
ซึ่งร้านเนี่ยอยู่ข้างโรงเรียนนะมันก่อเหตุใช้ครีมตัดสายยู
ซึ่งเป็นตู้เก็บขนมขบเคี้ยวแล้วมันก็หยิบขนมออกมานั่งกินหน้าตาเฉยนะคะ
พร้อมกับน้ำอัดลมจากนั้นเวลาสักประมาณตีสอง
คนร้ายก็เปิดปฏิบัติการไปตระเวนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของครู
แล้วก็ชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดในโรงเรียนจับภาพได้แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้สร้างความเดือดร้อนอย่างมากให้กับผู้เสียหายทั้งหมด
โดยครูผู้เสียหายบอกว่าปกติแล้วนะประตูหน้าโรงเรียนก็จะปิดล็อกไว้นะคะ
แต่ว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตรงนี้โรงเรียนนี้ใช้เป็นสถานที่จัดการเลือกตั้งนายก
แล้วก็สมาชิกอบจ ก็เลยไม่ได้มีการล็อกประตูเอาไว้
ทำให้คนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาขโมยมอเตอร์ไซค์ออกไปได้
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาให้เร็วที่สุด
แล้วก็เอาของกลางมาด้วยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยครูบอกว่า
ดิฉันเองก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะนะมอเตอร์ไซค์หายไปแบบนี้นะ
ก็เดือดร้อนนะคะ ครับ